เราเริ่มต้นกันด้วยคลิปที่มีการเผยแพร่มานะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลที่พิศนุโลกก็ชี้แจงไปแล้ว
แต่วันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมครับ
ก็สืบเนื่องมาจากคลิปนี้นะฮะ

เขาใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็บันทึกเอาไว้ได้
ขณะที่พยาบาลหญิงคนหนึ่งนะฮะ

กำลังดูแลผู้ป่วยที่เป็นชายชรา

แล้วก็เหมือนกับนอนขยับตัวเองไม่ได้
เพราะว่ามีสายแบบระยงระยางเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าด้วยวิธีการเนี่ย
กระชากทั้งใช้ความรุนแรง
คือมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

แล้วค่อยเอาผ้ามายัดใต้คออะไรแบบนี้
ใช่คือเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลพุทธชินราช
ที่พิศนุโลกก็ตั้งโต๊ะแถลงเบื้องต้นไปแล้ว
บอกว่าก็ยอมรับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ
แต่ว่าต้นสายปลายเหตุรายละเอียดต่างเนี่ย
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบสอบสวนกันเพื่อความชัดเจน
ใช่ค่ะวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ
แล้วเราก็มีการแถลงของสภาการพยาบาลมานะคะ

พยาบาลคนนี้กลัวผู้ป่วยจะตกเตียงค่ะ
ก็เลยต้องกระชากแรงเพราะผู้ป่วยนอนเอียง

บอกว่าปกติแล้วพยาบาลที่จะขยับร่างผู้ป่วยได้เนี่ย
อาจจะต้องใช้สองคนเป็นอย่างน้อยแต่นี่คนเดียว

แล้วก็บอกว่าจากการมีเรื่องร้องเรียน
ไปที่สภาการพยาบาลเรื่องนี้รุนแรงสุดเลยนะ

ส่วนพยาบาลคนนี้นะครับ

ตามที่ผู้มนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธชินราชเสนอมา

ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะท่านผู้ว่าก็เซ็นเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีกำหนดกรอบเวลาในการ
ให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลเดิมด้วย
ซึ่งก็หมายความว่าพยาบาลที่ท่านเห็นในคลิป

ไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธชินราชแล้วนะครับ

ลงโทษทางความผิดต่างเกี่ยวกับการทำหน้าที่อะไรพวกนี้เนี่ย

แต่คลิปที่เผยแพร่ออกมา
ใครเป็นคนถ่ายถ่ายตอนไหนอะไรยังไง
จนเป็นข่าวดังมาแล้วก็ทำให้คนได้เห็นว่า
เอออ๋อมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คนนี้คนอรพันธ์นะคนนี้ที่ท่านเห็นหน้าเนี่ยคือคุณอรพันธ์ขันทองคำนะครับ
ไปคุยกับนักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นักศึกษาผู้หญิงคนนี้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นประมาณสิบโมงนะฮะเธอก็เดินทางไปเยี่ยมญาติ
ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องผู้ป่วยอายุรกรรมชายของโรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิศนุโลก
ก็เป็นห้องเดียวกับที่คุณตาวัยเก้าสิบที่อยู่ในคลิป
แล้วพยาบาลคนนั้นไปดูแลด้วยวิธีการที่รุนแรงนั่นแหละ
พอเธอเห็นคุณตาในคลิปตอนนั้นก็นอนนิ่งเหมือนคนไม่มีแรงอะนะ
เพราะว่าป่วยหนักนะครับแล้วไม่มีญาติเฝ้า
พอเห็นพยาบาลคนนี้ใช้พฤติกรรมไม่เหมาะสมกระชากตัว
ยกศีรษะคนไข้ จัดหมอนก่อนจะวางลงอย่างแรง โยนผ้าใส่หน้า
นาทีนั้นเธอบอกว่าเธอเห็นแล้วทนไม่ไหวจริง
ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายบันทึกคลิปเหตุการณ์เอาไว้
ตอนแรกเนี่ยคิดเลยว่าอยากจะโพสต์ลงสังคมออนไลน์เลยนะ
จะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนคนอื่น

ค่ะเพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาห้ามถ่ายภาพอยู่แล้ว

ในห้องผู้ป่วยหนักผู้ป่วยอายุรกรรม
เฉินห้องอะไรแบบนี้เขาห้ามถ่ายภาพ
เธอก็เลยเอ๊ะงั้นไม่ลงเฟซบุ๊กไม่ลงสังคมออนไลน์ที่เป็นแบบ

ส่งเข้ากรุ๊ปไลน์ของเพื่อน
เข้ากลุ่มไลน์มีเพื่อนอยู่ในกลุ่มประมาณแปดถึงเก้าคน

ว่าโอ้โหทำไมพยาบาลคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้

ก็คือเห็นคลิปที่เธอถ่ายนี่แหละ
ปรากฏในโซเชียลแล้วก็แชร์ออกไป

แล้วก็ไม่ทราบว่ามันหลุดออกมาได้อย่างไร
แต่คาดว่ามันก็คงจะเกิดจากการ
ส่งต่อจากในกลุ่มรายนั่นแหละนะครับ
แล้วมันก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับ
นักศึกษาผู้หญิงคนนี้บอกด้วยว่า
ที่ตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้
ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาประจานนะครับ
แต่พฤติกรรมดังกล่าวเห็นแล้วรับไม่ได้จริง
ก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะรู้สึกสงสารคุณตาที่อายุมากแล้ว
แต่กลับถูกพยาบาลมาทำรุนแรงแบบนี้
ตอนแรกหนูจะไม่ถ่าย แต่ว่าหนูทนไม่ไหวหนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่หนูเห็นหนูเห็นพยาบาลทำอะไรกับคุณตาบ้าง เขาดึงกระชากหนูไม่แน่ใจว่ากระชากแขนหรือว่ากระชากที่รองคนไข้ที่เวลาคนไข้นอนนะคะแล้วเขาก็ปาผ้าห่มใส่หน้า
แล้วเขาก็ดึงหัวคุณตาขึ้นมาแล้วเอาผ้าห่มยัดแล้วก็กดหัวคุณตาคุณตาลงไปอย่างเงี้ย
แล้วก็ลงไปมัดอะไรก็ไม่รู้ข้างเตียงค่ะ

หนูคิดว่ามันไม่สมควรนะคะ
เพราะว่าคนไข้เขาก็อายุเยอะแล้ว
นอนไม่มีแรงแล้วคือทำไมต้องทำแบบนั้น
เป็นพยาบาลคือ เขาฝากชีวิตไว้กับเราอย่างนี้ค่ะ

แล้วใครจะอยากรักษากับโรงพยาบาลแบบนี้

หนูจะเอาคลิปให้ญาติเขาดู
แต่คือหนูกลัวว่ามันจะเป็นเรื่อง
เพราะว่ามันเป็นที่ห้ามถ่าย

แต่ว่าแล้วหนูก็ต้องกลับมาเรียนหนูก็เลย
ไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพื่อนส่งมาในแชทกลุ่ม
ว่ามีคนเอาคลิปที่หนูถ่ายไปลง

เพื่อนก็บอกว่าส่งให้เพื่อนในห้อง
หนูกลัว แต่อะไรที่ทำให้หนูตัดสินใจ

จริงพฤติกรรมมันแย่มากค่ะ
ก็เลยอยากจะถ่ายเก็บไว้อย่างเงี้ย
บางทีอาจจะปรึกษากับคนที่รู้กฎหมายว่า
หนูสามารถลงได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าลงได้หนูก็จะได้ลงไว้เป็นอุทาหรณ์
เวลาพาคนไข้มา อยู่ในห้องอะไรแบบนี้
คือน่าจะมาเฝ้าคนไข้บ้าง
นักศึกษายังบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่า
จากพฤติกรรมทำรุนแรงกับคนไข้ของพยาบาลที่อยู่ในคลิปแล้วนะ
ยังมีพยาบาลที่แสดงออกไม่เหมาะสม

อย่างญาติของเธอที่มาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่นี่เนี่ย

แต่เป็นคนละคนกับในคลิปใช้วาจาไม่สุภาพพูดจาห้วน
ตะคอกคนไข้ไม่ใส่ใจความรู้สึกของคนไข้แล้วก็ญาติ
คือสาเหตุน้องบอกว่าก็น่าจะเกิดจากความเครียด
เพราะว่าพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ต้องยอมรับว่า

แต่อีกมุมหนึ่งน้องก็บอกว่า
ก็เมื่อเลือกที่จะมาเป็นพยาบาลแล้วเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องเสียสละมีหน้าที่ต้องดูแลช่วยเหลือผู้อื่น
คืออาจจะทำได้ไม่ดีที่สุดแต่มันก็ควรจะดีกว่านี้
นะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับนางสาวปวรณาเกตปาน

คนนี้เขาเป็นคนแรกที่เห็นคลิปนี้
แล้วก็คลิปส่งต่อกันมาในกลุ่มไลน์ของน้องสาวของคุณการ์ตูนนะคะ
เธอบอกว่าเธอเห็นแล้วแล้วก็ไม่พอใจ
โกรธแทนญาติของคุณตาท่านนี้
เชื่อว่าไม่ว่าใครเห็นภาพแบบนี้ก็ต้องไม่พอใจกับพฤติกรรมของพยาบาลคนนี้แน่
เธอก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ
คุณการ์ตูนเป็นคนโพสต์ในเฟซบุ๊คของเธอนะคะ
เพื่ออยากจะให้สังคมรับรู้ถึงพฤติกรรมของพยาบาลคนนี้
พอเธอโพสต์ไปปุ๊บมีญาติของคุณตาท่านนี้ค่ะที่อยู่ในคลิปติดต่อมาหา
แล้วก็บอกว่าเป็นหลานสาวของคุณตา

แล้วก็ให้ข้อมูลว่าคุณตาเพิ่งย้ายมาจากโรงพยาบาลเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
มารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา

ปกติญาติแวะเวียนมาเยี่ยมกันอยู่แล้วนะคะ
แต่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขางดเยี่ยม

ญาติของคุณตาขอบคุณคุณการ์ตูนค่ะที่นำคลิปนี้มาโพสต์
จะได้มีการแก้ไขเพราะถ้าไม่มีใครถ่ายเอาไว้
ไม่มีใครแชร์ไม่มีใครโพสต์ก็ไม่มีใครรู้อะค่ะ

คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะ

เห็นแล้วสะเทือนใจญาติเป็นอย่างมาก

ไม่ใช่ญาติก็ตามเห็นคลิปนี้แล้วก็รับไม่ได้เหมือนกัน
คลิปเนี้ยให้คนเห็นว่าพยาบาลทำกันขนาดนี้เลยเหรอวะสิบแปดวินาทีไม่ถือว่าสั้นนะเพราะว่ามันเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามาแล้วก็ทำการ อะไรอย่างเงี้ยจนจนแบบว่าหมด เสร็จสับอะ แต่ว่าคนถ่ายอะน่าจะเหมือนแบบ
พอดูจากลักษณะน่าจะระวังค่อนข้างระวังเหมือนกัน
แต่คนถ่ายน่าจะไม่กล้าโพสต์
เพราะว่ามันจะมีในเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แต่ตอนที่เอาไปโพสต์เนี่ย
เราไม่คิดว่าเรื่องมันจะไปไกลขนาดนี้

พยายามไม่พูดถึงโรงพยาบาล
เพราะเราก็ยังไม่ได้รับข้อมูลที่ที่แท้จริงว่า

ไม่โพสต์ข้อมูลในในส่วนตรงนี้

ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
คิดว่าแบบมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับแบบ
คนในครอบครัวแล้วก็รู้สึกแบบตกใจว่า
ว่าปู่โดนกระทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าคือถ้าเหมือนว่ามันไม่มีคลิปนี้

ว่ามันว่าปู่โดนแบบนี้จริง
แล้วพอคุณการ์ตูนโพสต์ไปเนี่ยนะคนเข้าไปดูเป็นล้าน

ผู้มนุยการโรงพยาบาลพุทธชินราชในแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
กราบขอโทษสังคมอย่างสูง
ล่าสุดได้ไปเยี่ยมอาการของคุณตาแล้ว

ยังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพุทธชินราช

เพราะว่าในโลกโซเชียลบางทีมันมีกระแสไง
บอกว่าคุณตาที่อยู่ในคลิปเสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ
พอโรงพยาบาลบอกว่ายังนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ทางโรงพยาบาลได้พูดคุยกับญาติของคุณตาแล้ว

ตอนนี้โรงพยาบาลกำลังดำเนินการสอบสวนทางวินัยของพยาบาลคนนี้นะคะ
แล้วก็เสนอผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
เสนอย้ายพยาบาลรายนี้ออกนอกพื้นที่

พยาบาลคนนี้ตอนนี้เครียดค่ะ
ทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการในเรื่องของการเยียวยาของผู้ป่วยที่ ที่ได้รับการกระทำในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ ในการดำเนินการตามระเบียบการกฎทางกฎกติกาก็ว่ากันไปนะครับตามแนวข้าว อืม
แล้วก็ในส่วนของ วงการพยาบาลเองก็คงจะต้องมาทบทวนถึงวิธีการ นะครับในการดูแลคนไข้

ญาติทางญาติว่าไงบ้างครับทางญาติ
กลับมาตอนประมาณสักห้าทุ่มก็ขึ้นไปดู คนไข้นะครับ
ที่วอร์ดไปพูดคุยกับน้องๆที่ทำงานอยู่
คนไข้ก็ยังนอนยังพักได้เป็นปกติครับ
ก็ขอแก้ข่าวนะฮะว่าไม่ได้เกิดการเสียชีวิตอย่างที่ลงข่าวไป
ก็ขอให้ตรวจสอบเรื่องของของข่าวที่ออกไปด้วยนะครับ
แล้วเราจะมีการเอาผิดผู้ที่แชร์แชร์ข่าวไม่จริงทำให้โรงพยาบาลเสียหายไหมครับ เอ่อผ
ว่าคงว่าไปตามกระบวนการนะนะครับว่าไปตามกระบวนการ
ส่วนเรื่องความเครียดในการทำงานของบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ
นายแพทย์ระเมฆว่องวิลัยรัฐผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลกบอกว่า
ความจริงแล้วทางกระทรวงเองก็มีนโยบายเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ในการที่จะดูแลเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล
ออกแบบสำรวจปัจจัยที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่มีความสุขในการทำงาน
แล้วก็ส่งผลกระทบมาถึงการบริการคนไข้
ซึ่งจากนี้ไปนะครับก็จะกำชับโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
โดยเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการบริการคนไข้
และหากมีแพทย์หรือพยาบาลที่ให้บริการคนไข้ไม่ดีนะครับ
ท่านสามารถร้องไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิสุนโลกได้เลยนะครับ
อันนี้ทางที่คุณหมอเขาบอกมานะครับ

ของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีกล่องแสดงความคิดเห็น
อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ในการป้องกันไม่ให้เกิด
เพราะว่าเราจะรู้ว่าบุคลากรที่ ที่ให้บริการมีพฤติกรรมอะไรบ้าง
เขาก็จะมีประชาชนที่ที่เขียนลงไปในกล่อง
แล้วเราก็ มีเรื่องของ ตามเรื่องของประเมินเนี่ย
เอามาดูนะครับว่าแบบสอบถามเนี่ย
เป็นระบุคนไหนก็จะมีมาตรการเรื่องของ การสอบสวนแล้วก็บทลงโทษครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ไปติดตามเรื่องอาการของคุณตาด้วยนะฮะ
ก็ทราบว่าทางโรงพยาบาลก็ได้เชิญญาติของคุณตามาพูดคุยมาชี้แจง
มาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ที่ห้องผู้ป่วยอายุรกรรมชายที่คุณตาพักรักษาตัวอยู่เนี่ย
คุณอรพันธ์ขันทองคำบอกว่าคนไข้นี่โอ้โหห้าสิบกว่าคน
คนไข้เยอะจริงนะฮะสภาพค่อนข้างแออัดนะฮะ
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผู้ว่าพิศนุโลกเซ็นคำสั่งย้ายพยาบาลที่อยู่ในคลิป
ออกจากโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธชินราชแล้วนะครับ
ตอนนี้ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ ค่ะนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางสภาการพยาบาลก็มาแถลงนะคะขอโทษสังคมต่อพฤติกรรมของพยาบาลรายนี้นะคะ
สภาการพยาบาลบอกเลยว่าเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของพยาบาลเนี่ยก็มีนะ
แต่ไม่เคยมีกรณีแบบนี้เลยค่ะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็บอกด้วยว่าจากการสอบถามหัวหน้าหอผู้ป่วยวิกฤต
บอกว่าพยาบาลคนนี้ปกติแล้วก็ทำงานดีมาตลอดนะทำงานเร็วไม่มีกริยารุนแรงอะไรเลย
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้ช่วงเกิดเหตุคงเป็นช่วงที่พยาบาลเห็นคนไข้อยู่ขอบเตียง
กลัวว่าจะตกเตียงก็เลยใช้แรงกระชากเพราะปกติจะขยับคนไข้ได้ต้องใช้พยาบาลช่วยกันถึงสองคน
แล้วพยาบาลคนนี้ที่อยู่ในคลิปเป็นห่วงคนไข้ด้วยนะ ใช้หมอนรองศีรษะให้คนไข้ด้วย อืม
สภาการพยาบาลบอกแบบนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์อังคณาสริยาพรเลขาธิการสภาการพยาบาล
พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรอรพันธ์โตสิงห์ประชาสัมพันธ์สภาการพยาบาล ก็ร่วมกันแถลงนะคะ
ขอโทษต่อเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลพุทธชินราชตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะคะ
ก็ส่งเรื่องเข้าสภาการพยาบาลแล้วนะคะ
เพื่อดูว่าการกระทำของพยาบาลคนนี้ผิดขนาดไหน
จะต้องรับโทษขนาดไหนมีโทษหลายขั้นนะคะ
ก็ยอมรับว่าคนไข้ที่ถูกกระทำเป็นผู้ป่วยวิกฤต

เมื่อการพิจารณาโทษเกิดขึ้นก็จะมีหลายอย่างด้วยกันในการพิจารณาโทษ
ตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทัณฑ์ พักใช้ใบอนุญาต
ตามจำนวนปีที่แตกต่าง หรือว่าเพิกถอนใบอนุญาต
แล้วแต่เหตุของความผิดที่เกิดขึ้นนะคะ
คนไข้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ตรงวอร์ดในลักษณะใด
คือถ้าเราเห็นจากคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็จะเป็นห้องกระจกนะคะ

แต่เป็นผู้ป่วยหนักที่อยู่ในวอร์ดอายุรกรรม ตามปกติ
โรงพยาบาล ในโรงพยาบาลของรัฐโดยส่วนใหญ่
เราจะพบคนไข้หนักอยู่ในหอผู้ป่วยธรรมดานะคะ
เรื่องของการดูแลระหว่างพยาบาลกับคนไข้เนี่ย
ทางสภาการพยาบาลเขาบอกแบบนี้นะคะว่า
สำหรับกรณีนี้คนไข้อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยหนักจริง
ผู้ป่วยอยู่ในห้องอายุรกรรม
ทำไมถึงเอาผู้ป่วยหนักไปอยู่ห้องอายุรกรรม
ก็เพราะว่าที่โรงพยาบาลผู้ป่วยเต็ม
ในห้องนั้นจะมีผู้ป่วยสี่สิบคน
และมีผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเจ็ดคน

และมีผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย

แล้วก็ทั้งหมดนี้ค่ะผู้ป่วยทั้งหมดนี้มีพยาบาลอยู่แค่ห้าคน

ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ทางสภาการพยาบาลกำหนด
จริงแล้วทางสภาการพยาบาลกำหนดให้พยาบาลหนึ่งคน

แต่ว่าที่นี่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย
พยาบาลหนึ่งคนดูแลผู้ป่วยแปดคน
ส่วนสภาพในวอร์ดอายุรกรรมชายก็คือ
ก็เหมือนกับคุณตาก็ต้องมาอยู่เนี่ยตรงห้องข้างนอกอย่างนี้
ใช่สภาการพยาบาลก็เลยบอกว่าที่ออกมาพูดทั้งหมด

พฤติกรรมของพยาบาลที่อยู่ในคลิปก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบหามูลเหตุที่แน่ชัดซะก่อนค่ะ
ตัว แล้วก็ ศีรษะก็ยังไม่ได้อยู่บนหมอนไงฮะ เออแล้วเขา เขาก็เอาเอาหมอนเขาเข้าไปใส่นี่อ่านตามลายที่คนเขาเขียน คือคือเท่าที่มอง

แลดูเหมือนคนไข้นอนเอียงตัวไปทางด้านหนึ่ง ซึ่งอา
จะตกเตียง ได้ไง แต่ ทีนี้ พอ เอาหมอน เข้าไป turn ไว้เนี่ย เธอ อ่าค่ะ ซึ่งค่ะ เธอเธอเธอก็เลย นะเธอก็เลยพูคนไข้ไปอีกด้านหนึ่งดึงดึงคนไข้อะนะคะ หมายถึงอันนี้อันนี้
ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าตั้งแต่มีสภาการพยาบาลมานะคะ
ทางสภาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบแบบรอบด้านนะคะ
แล้วก็พยาบาลคนนี้ที่อยู่ในคลิปก็ทำงานมาเป็นสิบปีแล้ว
ก็ต้องตรวจสอบว่าคุณตาที่อยู่ในคลิปได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
ถ้าถามว่าโทษที่จะมีการลงโทษพยาบาลคนนี้ได้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สภาการพยาบาลบอกว่าโทษที่หนักที่สุดนะคะ
ก็คือการพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพยาบาลสูงสุดคือพักใช้สองปี
เพิกถอนใบอนุญาตแค่โทษเท่านี้ก็น่าจะหนักแล้ว
เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พยาบาลคนนี้ทำกับผู้ป่วย
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีประวัติมาก่อนนะคะ
คือถ้าดูตัวเลขของพยาบาลกับผู้ป่วยในไทยเนี่ย
ต้องบอกว่าอัตราส่วนในการดูแลผู้ป่วยก็ถือว่าพยาบาลทำงานหนักนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่า
ดูแลผู้ป่วยอยู่ในเกณฑ์พยาบาล
หรือพยาบาลยี่สิบคน
ดูแลผู้ป่วยต่อประชากรก็คือหนึ่งหมื่นคนนะฮะ
ซึ่งหากไปเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว
การดูแลผู้ป่วยที่พยาบาลหนึ่งคนนั้น
จะต้องดูแลผู้ป่วยเพียงสองร้อยคนเท่านั้น
ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็มาจากเรื่องของประเทศไทยเอง
เราก็เข้าสู่เรื่องของสังคมผู้สูงอายุ
คนเราก็มีอายุยืนขึ้นนะ
แต่ว่าก็มีการเจ็บป่วยก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาล
แต่บุคลากรด้านแพทย์และพยาบาลเราก็น้อยนะครับ
ปัจจุบันประเทศไทยมีสถาบันการศึกษาด้านพยาบาลทั้งสิ้น แปดสิบห้า แห่งนะครับ
แบ่งเป็นสถาบันการศึกษาของรัฐ ห้าสิบสอง แห่ง
สถาบันศึกษาของเอกชน ยี่สิบสาม แห่ง
ผลิตพยาบาลออกมาได้รวมปีละประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะฮะ
ซึ่งหากมีความร่วมมือกันระหว่างสถาบันของรัฐกับเอกชน
ในการให้ทุนการศึกษาจูงใจให้มีการเรียนพยาบาล
ก็คาดว่าจะสามารถผลิตได้เพิ่มขึ้นเป็นปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
แต่ถึงจะไปถึง๑๒๐๐๐คน
ก็จะยังไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วยในไทย
ปัจจุบันจะมีเพิ่มมากขึ้นตามสัดส่วนของสังคมผู้สูงอายุนะฮะ
แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ความต้องการพยาบาลในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
จากเรื่องของการดำเนินนโยบายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
แล้วก็การเพิ่มของประชากรสูงอายุที่มีแนวโน้มอายุยืนยาวขึ้น
สภาการพยาบาลไทยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คืออีก สอง ปีข้างหน้านะครับ
จะมีการขาดแคลนพยาบาลประมาณห้าหมื่นคน
ซึ่งตอนนั้นจะเป็นวิกฤตรุนแรงหากเราไม่แก้ไข นะครับ
เพราะว่าผลของการขาดแคลนพยาบาลก็จะทำให้พยาบาลที่ทำงานอยู่

พอทำงานหนักขึ้นก็มีความเหนื่อยล้ามีความเครียด
แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงมาต่อคุณภาพในการที่จะมาดูแลผู้ป่วย